สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ
กัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนนะคะคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
เรื่องของเวลาย้ำกันอีกครั้งนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณเจอกับเราสองคนแบบนี้
เรื่องราวข่าวสารให้อัปเดตกันเนี่ยวันนี้ผมว่าต้องติดตามกันหลายเรื่องราวเลยนะ
ตอนนี้ก็มาถึงแยกราชประสงค์นะคะก็ถือว่ามาก่อนเวลาที่นัดหมายกันเอาไว้
เพราะฉะนั้นก็ฝากบอกไปแล้วกันว่าใครจะเดินทางในบริเวณแยกราชประสงค์
ราชวิถีพระรามหนึ่งหลีกเลี่ยงเส้นทาง
แต่คุณผู้ชมเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าและความเคลื่อนไหวในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีแล้วกันนะคะ
ส่วนเรื่องของโควิดก็ต้องติดตามกันด้วยนะครับ

แต่นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับแล้วก็ภาพที่อัปเดตทางผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ได้นำภาพมาเสนอให้ได้ติดตามกันนะครับว่าช่วงนี้
อย่างที่เห็นอย่างแรกเลยนะคือการจราจรมันค่อนข้างจะแน่นจริง
แน่นเลยล่ะค่ะยิ่งเส้นเนี้ยที่เขาจะเดินทางไปก็เป็นเส้นในเมืองอืม
นะคะผู้คนพลุกพลาดแล้วก็มีการจัดกิจกรรมกันมากมายด้วยเหมือนกันนะคะ
พอมาเจอแบบนี้เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เกี่ยวข้องก็หลีกเลี่ยงเส้นทางกันไป
ทราบว่ากำลังเคลื่อนตัวไปนะคะจากแถวอโศกจะไปประมาณพระรามเก้า
ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเป็นระยะผู้สื่อข่าวของเราติดตามสถานการณ์อยู่

เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นะครับเรื่องของการอัปเดตสถานการณ์ของโควิดสิบเก้านะครับ
จำนวนของผู้ติดเชื้อรายใหม่รวมไปถึงผู้ที่หายแล้วด้วย

ดูเรื่องของตัวเลขกันหน่อยนะคะวันนี้ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม รายนะคะ
แต่ตัวเลขที่ทำนิวไฮวันนี้คือตัวเลขผู้เสียชีวิตค่ะเพิ่มขึ้นสองร้อยสามสิบห้าศพนะคะ
รวมสะสมตอนนี้อยู่ที่ หกพันห้าร้อยแปดสิบแปด ศพค่ะ ก็เป็นตัวเลขที่น่าตกใจ ครับ อ่า
ส่วนตัวเลขผู้ป่วยที่หายเพิ่มนะครับกลับบ้านได้แล้วก็ สองหมื่นสองพันแปดร้อยหก รายนะครับ
เราเองก็หวังนะฮะว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะได้รายงานตัวเลขที่มันลดต่ำกว่านี้นะ
ทั้งผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ค่ะดูตัวเลขกันไปก็อย่าเพิ่งหดหูใจแต่ว่าเนี่ยดิฉันเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่รอการช่วยเหลือ
ไม่ว่าจะเป็นคนป่วยที่รอกักตัวอยู่ที่บ้านหรือว่ารอไปโรงพยาบาล
ก็ลองประสานหน่วยงานในพื้นที่นะคะในการให้ความช่วยเหลือนะคะ ครับ
ในช่วงนี้เนี่ยก็มีเรื่องของแนวคิดบางอย่างนะครับหลังจากที่โควิดสิบเก้าเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ
มันแพร่ระบาดใช่ไหมจริงกระแสนี้มันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับเรื่องการ
เสนอให้หยุดเรียนเป็นเวลาหนึ่งปี

และมีหลายส่วนที่บอกว่าไม่ดีกว่าไม่เห็นด้วย
เนี่ยเรื่องนี้แหละค่ะคุยกันยังไงดี

คือมันเป็นเรื่องราวที่แชร์กันเยอะในโลกโซเชียลนะครับ
จนเกิดเป็นกระแสแฮชแท็ก
หยุดเรียนทั่วประเทศหนึ่งปี
คืองานนี้มีนักวิชาการนะครับ

เรื่องของการเรียนออนไลน์ที่ไร้ประสิทธิภาพ
มันอาจจะส่งผลกระทบต่อเด็กปฐมวัย
รวมไปถึงเด็กระดับชั้นประถมด้วย
ค่ะก็คือไล่ไปตั้งแต่ปฐมวัยอนุบาลและปฐมนะ
เป็นวัยที่กำลังต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิด

ชี้ว่าเด็กไทยเนี่ยเครียดนะครับ
แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ในการโดดเรียนออนไลน์กว่า ยี่สิบ

มีการเปิดเผยผลสำรวจทั่วโลกด้วยนะคะว่า

แต่ผลการศึกษาถดถอย ห้าสิบ
ทำให้เห็นว่าการเรียนออนไลน์เนี่ย

ก็เลยหนีเรียนโดดเรียนไม่มานั่งเรียนออนไลน์อืม

จะยังต้องเรียนออนไลน์ต่ออีกปีนึงเนี่ย
โอ้โหเป็นห่วงมากจริงว่าการศึกษาไทยเนี่ย

รวมไปถึงสุขภาพจิตเด็กจะแย่ลงไหม
เอออะล่าสุดนะครับ
รองศาสตราจารย์ดรเอกชัยกี่สุขพันธ์นะครับ

การศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่าตัวเขาน่ะไม่
กับการหยุดเรียนทั่วประเทศควรใช้โอกาสนี้ต่างหากที่จะสร้างลักษณะนิสัยในการนำไปสู่การเรียนรู้ในยุคดิจิทัล คือครูผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษาเนี่ย
ต้องเรียนรู้ในการปรับตัว

ค่ะก็คือทางด้านประธานคณะกรรมการ
การศึกษาขั้นพื้นฐานก็ชี้แนะมาแบบนี้

ผู้ปกครองบางคนก็อาจจะมีความคิดเห็นต่าง
เพราะว่าต้องเป็นคนคอยดูแลเด็กอยู่ที่บ้าน
บ้านอาจจะไม่มีความพร้อมด้านเทคโนโลยี
เครื่องมือหรือว่าอินเทอร์เน็ตต่าง

อันนี้จริงสาระนะที่เขาแบบว่าต้องส่งลูกไปเรียนอะไรอย่างนี้

ใช่ไหมคะมันมันสมดุลสมควรหรือเปล่า

แถมมาสอนเองอีกโอ้โหเป็นความทุกข์นะ
ครับค่ะก็คงรอแก้ไขกันต่อไปในส่วนนี้อะคุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันนิดหนึ่ง

โอ้โหได้ยินเสียงมาสั้นเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว ที่มึงถามหมอสัน
มาคุยกันถึงเรื่องนี้กันบ้างนะครับแม่น้ำหนึ่งเธอมาตามสัญญา
เมื่อวานคุยไปแล้วเกริ่นไปแล้วว่าเธอจะจุดทูบ
เอ้าแต่เธอเธอยังทำไม่สุดไง ก็รออยู่เมื่อวานก็บอกแบตหมดอ้าวก็ปล่อยให้เราเก้อไง
นี่ครับหลังจากที่แม่น้ำหนึ่งนะครับหรือว่านางสาวพิรดาธนโชจินดานะครับ
โพสต์นัดหมายว่าจะมีการบอกแนวทางเรื่องของตัวเลขของอะไรบ้างอะ
ลาบานไทยกับทูบของทางฝั่งประเทศลาวเขา

เริ่มไลฟ์ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะ
เริ่มด้วยการ ขายวัตถุมงคลต่างก่อน
จากนั้นก็เข้ามากราบปู่อนันตนคราชมหาภกษัพย์

ก่อนที่จะ ล้วงปิงปอง
โอ้โห รอกันอยู่นะเนี่ย
แต่เขาบอกว่าล้วงปิงปองเนี่ยเป็นแนวทางของทางประเทศลาวเขานะ

เหมือนครั้งที่แล้วไงที่เขาก็ล้วงแล้วเขาก็บอกว่าขอให้โชคดีนั่นไง
อะเขาได้ปองมาสี่ลูก
ดูปองเอาแล้วกันปองปองปองปอง
ถูกใจบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
แต่ว่าแม่น้ำหนึ่งก็เรียกว่าให้สิทธิ์ผู้ที่เป็นสมาชิกในกลุ่มเนี่ย
ที่เขาซื้อวัตถุมงคลเนี่ยได้มีโอกาสได้ดูก่อน
คือใครดูถึงจะมีสิทธิ์ได้เห็นสิ่งที่เขาล้วงนะ
ทีนี้ยังไงต่อแม่น้ำหนึ่งก็เลยไลฟ์ของต่อไปอีกสักพักนะคะ
ถึงจะยอมเปิดเผยตัวเลขแนวทางที่ว่านี้เอาเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
อืม

เก่งมาก

กว่าจะได้อย่างนี้ก็โดนด่าเยอะอยู่ค่ะ
ก็เป็นความตั้งใจเป็นเจตนาของเรานะที่แบบตั้งใจจะทำ

เอามันโฟกัสพื้นทุกอย่าง
แต่ว่ามันไม่โฟกัสโทรศัพท์

กล้องบ่โฟกัสพี่น้อง

มันก็เบลอไงมองบ่ค่อยชัด
นี่แต่ไทยรัฐทีวีของเราจัดให้แล้วครับ

เอาให้แบบชัดเจนเราทำการพลิกกลับให้เรียบร้อย

ทะลุออกจอแล้วล่ะค่ะ

การไลฟ์สดในครั้งนี้แม่น้ำหนึ่งบอกแนวทางของทางฝั่งประเทศลาวเขานะ

ซึ่งจะว่ายังไงก็ไม่รู้ล่ะ
แต่สำคัญคือไฮไลท์ของล้าบานไทย

แต่ว่าของไทยเรายังรออยู่
ใช่สุดท้ายก็ยังต้องรอลุ้นกันต่อว่า
แม่น้ำหนึ่งจะจุดทูปพ่อปู่เมื่อไหร่

ดูคือเรื่องของเรื่องจุดช้าก็หายากไง

ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมครับ

ที่จังหวัดสงขลาเขาบอกว่ามีมีสาวอยู่คนหนึ่งเขาบอก
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเห็นอาการแล้วน่าเป็นห่วงนะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับคือจมูกไม่ได้รับกลิ่นลิ้นไม่ได้รับรส
อันนี้เราก็ทราบกันอยู่แล้วแต่อาการแบบนี้ที่เห็นเนี่ย
โอ้โหดูแล้วน่ากลัวมากเลยนะครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมคุณ
ตาแดง คือลักษณะแบบนี้ตาอักเสบนะครับ ใช่ค่ะ
อันตรายมากเลยนะครับเห็นไหมครับโอ้โหคือ
พอเธอโพสต์คลิปนี้ลงไปนะครับในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อก
โอ้โหคนที่ดูเขาตกใจสิครับ เฮ้ย ค่ะ
โควิดมันทำให้เป็นขนาดนี้ได้เลยเหรอคุณชิสา โอ้โหตาแดงมีน้ำตาเนี่ยนะ
เธอก็ขอกำลังใจเนี่ยนะคะหลายคนก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไร
แต่ก็ตั้งข้อสังเกตไปต่างนานาบางคนบอกเอ๊ะใช้เอฟเฟกต์หรือว่าแอปที่อยู่ใน
ติ๊กต๊อกแต่งรูปหรือเปล่าจนมีคนรู้จักของเธอเนี่ยมาตอบในคอมเมนต์บอกว่า
เจ้าของคลิปติดโควิดเขาเป็นรุ่นน้องของแฟนที่ทำงานแล้วอาการเนี่ยหนักมาก
อาการแบบนี้คือหนึ่งในล้านนะอันนี้คุณหมอบอกมา หนึ่งในล้านนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์คลิปอีกครั้งนะครับ
แล้วก็บอกเล่าถึงอาการที่เกิดขึ้นกับตัวเองหลังจากติดโควิด
ค่ะ แล้วตาน่ะอักเสบอักเสบจริง ซึ่งหมอเนี่ยได้ให้ยาฆ่าเชื้อและยาหยอดตา
ทำให้อาการก็ดีขึ้นนะ แต่สายตาน่ะยังมองตัวหนังสือไม่ชัดเท่าไหร่ครับ
มันไม่หนูว่าติดเชื้อโควิด แล้วทีเนี้ยไข้มันขึ้นสูง
ไม่ได้ลง มาระบบช่วงล่างของหนูเลย

แล้วก็ให้ยาหยอดตาตอนนี้
ตาก็ยุบขึ้นไปเยอะแล้ว เธอก็อธิบายอาการนะคะทีนี้คนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอ
วยพรให้เธอหายไวบางคนก็บอกโอ้โหเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าโควิดมีอาการแบบนี้ด้วย
บางคนก็แนะนำเหมือนกันว่าให้เธอพักสายตาหยุดใช้มือถือเถอะ เออก็เป็นห่วงอะนะ
ทีมข่าวของเรานะครับอยู่ระหว่างการติดต่อแล้วก็ลองถามถึงความคืบหน้าของอาการของเธอนะครับ
ซึ่งอาการป่วยของเธอคนนี้ยังรักษาอยู่นะยังรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลสงขานคริน
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตอนนี้อยู่ในห้องความดันลบนะ
ซึ่งทางแพทย์กำลังดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนรายละเอียดเดี๋ยวทีมข่าวจะตามต่อให้นะครับ
ใช่แล้วค่ะเรื่องของโควิดต้องระมัดระวังเพราะบางทีอาการมันก็จะเปลี่ยนไป
อย่างสายพันธุ์ใหม่เนี่ยเริ่ม คล้ายกับไข้หวัดละบางทีเนี่ยเหมือนกับว่า
ลิ้นก็ยังรับรสได้จมูกยังได้กลิ่นแต่ว่าคุณติดเชื้อไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามข้อมูลให้ดีว่ามันมีสายพันธุ์อะไรบ้าง จริงครับ
ใครใครก็ไม่อยากติดหรอกค่ะแต่ว่าชาวบ้านที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูน
ออกมาบอกว่าขอให้ตัวเองติดโควิด หน่อยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นไปดูกันหน่อยค่ะ เฮ้ยกูอยากติดโควิดเว้ยกูอยากติดโควิด ถ้าปล่อยกูอย่างนี้กูคงอดตายแน่ๆแต่เดี๋ยวกูว่ากูจะไปซื้อเสื้อฟางสีแดงมาใส่บ้านกูให้เป็นเขตสีแดงเพราะเขาจะมาแจกของ เพราะว่ากูไม่ได้ของอะไรเลยมันขับผ่านหน้าบ้าน
ไปมาไปแจกตรงไหนตรงไหนกูก็ไม่รู้ กูเป็นไม่เป็นอะไรกูสบายดีเขาไม่แจกอะไรให้กูกินเลย บอกให้กูอยู่บ้านอยู่บ้านนอนกินนอนกิน
ไฟมันก็ไม่ลดให้ดาวน้อง เปิดให้กูเปิดพัดลมเช้าเที่ยงเย็นค่ำมืดเช้ากลับ
มันจะบ้าตายคอแตกกันแล้วเว้ย เข้าใจหรือยังว่าทำไมถึงอยากติดโควิด
เครียดแหละดูออก นะคือให้อยู่บ้านไม่ให้ไปไหนเพราะเพื่อความปลอดภัย
แต่ขณะเดียวกันรถให้ความช่วยเหลือจากทางการเนี่ยวิ่งผ่านหน้าบ้านทุกวันเลย
เอาไปแจกให้บ้านที่มีเชือกฟางสีแดงคือคนที่ติดโควิดไงแล้วคนไม่ติดอย่างฉันเนี่ย
เอ้าไม่ได้อะไรกับเขาเลยไง
พูดแบบนี้ผมเองก็เห็นใจนะก็ควรจะได้รับการเยียวยานะครับ
คลิปนี้มาโพสต์เอาไว้พร้อมข้อความที่ระบุว่า
ภาวะเครียดไม่มีอะไรกินแจกของก็มีแต่ให้ผู้ที่กักตัว
คิดบ้างสิว่าทุกคนก็เดือดร้อนกันทุกครัวเรือน
นั่นแหละนะคุณผู้ชมทีนี้ที่เกาะหลีเป๊ะเนี่ยนะคะ
คำสั่งล็อกดาวน์ห้ามเดินทางเข้าออกบนเกาะตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคมถึงห้ากันยายน
รวมแล้ว ยี่สิบแปด วัน เนื่องจากผลตรวจแอนติเจนเทสคิทบนเกาะ
พบว่ามีคนติดเชื้อโควิดห้าสิบแปดรายนะคะการปิดเกาะก็คือไม่อนุญาตให้ชาวบ้านออกเรือทำประมง
หรือออกไปไหนออกไปซื้อข้าวซื้อของบนฝั่งได้นั่นเองก็เหมือนกับไปไหนไม่ได้อะ
แต่คนที่เขาติดเชื้ออ่ายังมีรัฐบาลหน่วยงานอืม
ในพื้นที่ส่งข้าวส่งน้ำแต่คนไม่ติดล่ะเออยังไงไง
เขาก็เลยรู้สึกเครียดเป็นกังวลแบบนี้เป็นเสียงสะท้อนแล้วกัน
นะคะแค่มุมมุมหนึ่งที่เรานำมาฝากกันตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของเรื่องภรรยาของคุณตำรวจท่านหนึ่ง
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเธอบอกว่าเธอเหลืออดจริงนะครับ
ตามไปเจอกับคุณสามีอยู่กับผู้หญิงอีกหนึ่งคน
ป้อมตำรวจโอ้โหเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามคลิปนี่แหละฮะ

มาเลยทำร้ายกูใช่ไหมฮะมึงทำร้ายกูใช่ไหม เรื่องในครอบครัวแบบนี้อะค่อยๆเล่า

ใช่ค่ะ เรื่องของเรื่องนะครับภรรยา

นำโพสต์เนี่ยเขานำคลิปนี้ไปโพสต์

ตัวเองหลังจากที่เธอเธอบอกว่าเธอจับได้

คลิปนี้ก็คือเมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา

เขาบอกว่าพบซองถุงยางอนามัยตกอยู่ตรงที่เบาะที่นอน
มันเป็นหลักฐานคาตาเธอว่าอย่างนั้นนะครับ
โดยคุณสามีที่อยู่ในคลิปนะฮะที่เป็นตำรวจเนี่ยยศร้อยตำรวจตรีตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามประจำสภสำรองอำเภอท่าม่วง

พอเกิดเรื่องนี้นะคะนางผู้เดือดร้อนคนนี้นะคะ
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันที่สพสำรอง
บอกว่าต้องการดำเนินคดีกับสามีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
และมีพฤติกรรมเกี่ยวกับชู้สาว
แล้วก็เรียกร้องให้ผู้บังคับบัญชาของสามีให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วย
เพราะเธอเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นเมียหลวงนั่นแหละ
มีฐานะถูกต้องตามกฎหมายจดทะเบียนสมรสด้วยค่ะ
ออกมาค่ะ ออกมาแก้ปัญหาที่เขาก่อไว้ ออกมารับยอมรับปัญหาไม่ใช่หนีปัญหาทิ้งปัญหา ให้ ให้หนูเจ็บทุกข์แบบนี้ค่ะ
กรุณาออกมาเถอะ ออกมายอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำบ้าง ไม่ใช่เป็นแบบนี้ไม่ใช่ลูกผู้ชาย หนูตัวคน

นะหมอ อะ งั้นคุณฟังหมอ มีใน
พรานหนึ่งคนเขาออกไปล่าสัตว์ทุกครั้งเขาต้องพกปืน

ปรากฏว่าไปเจอเสือตัวใหญ่กำลังจะกระโจนขย้ำเขา
นายพรานเลยยกไม้เท้าขึ้นมายิงเสือสรุปเสือตาย

ก็เข้าใจแล้วนี่

เออว่าอาจจะมีคนอื่นมายิงเสือตายก็ได้
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง

อุ้ยยังไงล่ะเนี่ย
เราก็ยิงของเราเป็นประจำ

คุณหมอกำลังจะเล่านิทานให้ฟังทำไม

พอสรุปแล้วเป็นอย่างนี้นี่เอง

เรื่องนี้จะต้องสรุปกับคุณชนะ

มันหลบเป้านึงแต่ไปโดนอีกเป้าหนึ่ง

งานนี้เคลียร์กับเสือยาวเลยนะคะ

ไม่รู้ว่าลืมอะไรแต่พอลืมปุ๊บ
นี่คุณยายใจดีรีบเอาไปให้
ด้วยความรักเธอก็ไปแบบ

รองเท้าอยู่บ้านเลย มันเป็น

ทำไมมายังไงทำไมไม่มีรองเท้ามาด้วย

รถมาเลยรถมาเลย
รองเท้าไว้แล้วก็ขึ้นรถมา

ข้าวอยู่บ้านเลย
อยู่บ้านเลย
ก็เลยมาแบบนี้เลยเนาะ มาแบบนี้เลยนี่

ครับกลับไปหาให้เจอเด้อ
เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้

ทางโรงเรียนให้คุณยายมารับของให้คุณหลานหน่อย

เอางี้บอกให้มารับของให้หลาน

รีบจัดจนกระทั่งว่าลืมใส่รองเท้า
เออโอ้โหเรียกได้ว่า
ดิฟต์มาเลยมั้งฟืดอัดในตัสมาเลยอะ

รีบมาขนาดนี้ลืมอะสิ

ลืมใส่รองเท้ามา
มาแบบเบาเลยทีเดียว
ยายยายยายไม่เจ็บเท้าบ้างเหรอครับ
บางทีคุณยายก็อาจจะรีบจนลืมเจ็บก็ได้นะ
โอ้โหนี่ แสดงว่ารักคุณหลานมากเลยนะ อันนี้หัวใจคนเป็น
เพราะฉะนั้นคุณหลานคุณดูคลิปแล้วเนี่ยนะคุณต้องรักคุณยายคุณให้มากนะครับ
รีบไปหารองเท้ามาให้ยายใส่เลยค่ะ

ก่อนที่ใครจะเท้าเปล่าเท้าเปลือยไปกว่านี้
ยายกลับไปหลานรีบเลยรีบนวดเท้าให้ยายเลย
อันนี้ดีล้างทุ่งล้างเท้าให้ยายหน่อยนะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนนะ
เด็กเนี่ยนะคะเป็นวัยที่อยากจะรู้อยากจะเห็นชอบดูชอบแลชอบถาม
แต่เรื่องบางเรื่องนะคะขอเตือนด้วยก่อนเด็กก็ไม่ควรจะอยากรู้นะคะ
โอ๊ยไอ้หนู อยากจะดูกระบวนการผลิตเหรอ ไม่ได้นะ เออก็หนูอยากมีน้องลูกก็มาตะเวน

มันเป็นความลับภายในโรงงาน ไม่ได้ เออ ค่ะ

เดี๋ยวโตมาเดี๋ยวรู้เอง

ใช่ไหมคะโตมาขนาดนี้ไม่มีเพื่อนเล่นนะ
คุณพ่อคุณแม่ช่วยผลิตน้องออกมาให้หน่อย
จะได้ผลิตน้องให้ไง
เอาอยากดูกระบวนการผลิตเป็นยังไง
มันต่อแขนต่อขากันยังไงประกอบยังไงให้มีหัวมีตัว

เด็กตอนเด็กคิดอยู่เหมือนกันนะ
แล้วเราเกิดมาได้ไงก็คิดว่าเออคุณพ่อคุณแม่เนี่ย

ต่อแขนต่อขาต่อหัวจนเราออกมาเป็นอย่างนี้
ปลุกเสกเพียงออกมาเป็นเด็กอุแวะอุแวะเลยอย่างนี้

ไม่ใช่แค่เข้าใจอย่างเดียวแต่ฉันเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น อะไปอีกเรื่องหนึ่ง โอ้โหนี่เปลี่ยนอารมณ์เลยนะถ้ามาดูเรื่องเนี้ย เรื่องของ การ ทำไมล่ะ
ทำร้ายเด็กอะโอ้โหดูแล้วมันเศร้าสลดใจนะครับคือเรื่องของเรื่องนะครับ เป็นกรณีที่คุณแม่ทำร้ายลูกชายแท้ๆของตัวเองเด็กเนี่ยอายุเพียงแค่เจ็ดขวบเองนะครับ
คือภาพจากกล้องวงจรปิดเขาจับภาพไว้ได้นะตอนคุณแม่กำลังป้อนข้าวให้กับลูกชายวัยเจ็ดขวบ
เด็กก็ดื้อนะไม่ยอมทานก็ พูดดุด่าว่าอะไรไปนั่นแหละ ค่ะ
แต่ที่รับไม่ได้ก็คือลงมือทำร้าย ทำร้ายร่างกายเด็กอะครับจนเด็กร้องไห้ลั่นเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
คลิปดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกสอง นะครับ
แต่คลิปนี้โอ้โหมันก็ได้เห็นถึงพฤติกรรมบางอย่าง
แล้วมันยังมีคลิปที่เกิดขึ้นวันที่หกกันยายนปีเดียวกันปีหกสองนั่นแหละ
ขณะที่เด็กนอนหลับแล้วแม่ก็เข้าไปทำร้ายร่างกายเด็กอีก

ล่าสุดฮะเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมปีนี้ฮะ
เด็กเนี่ยออกไปวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านแม่ก็เรียกให้เข้าบ้าน
แต่เด็กก็ไม่เข้านะครับคือก็คงมีความสนตามภาษาเด็กนะครับ
ทีนี้ทำไงอะแม่ตบศีรษะเด็กจนหัวเนี่ยไปฟาดกับเสาหน้าบ้าน
หน้าผากนี่ปูดบวมเลยอะคุณชิสา
มีคลิปให้ดูนะคะแต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่อย
ป้าทนพฤติกรรมของแม่ของผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ไหวค่ะ
ก็เลยนำคลิปวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองเชียงใหม่
ป้าของเด็กชายคนนี้คือนางสาวเฟิร์นอายุสามสิบสองปีนะคะ
บอกว่าแม่ของเด็กอายุยี่สิบแปดปีเป็นน้องสาวของเธอนี่แหละ
แต่ที่ต้องแจ้งความเนื่องจากว่าทนเห็นพฤติกรรมไม่ไหวแล้ว
แล้วก็เห็นหลานเนี่ยถูกทุบตีมาโดยตลอด
เลี้ยงลูกเนี่ยโอ้โหแบบโหดร้ายอะนะคะ
ซึ่งทางตัวเธอเองก็บอกว่าเรื่องนี้ก็คงต้องขอแจ้งความเอาไว้
ค่ะแล้วก็บอกอีกนะคะว่าแม่ของเด็กเนี่ยนะ
เป็นคนอารมณ์ร้ายชอบดื่มสุรา
ตัวตัวแม่นะครับมาพบซึ่งแม่เองก็รับปากจะไม่ทำร้ายลูกชายอีกก็ทำการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ
เราก็เลยกดกดอัดไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เซฟไว้ตลอดเลย
แล้วก็เอามาเอามาบอกเขาตลอดนะคะว่าอย่าทำอีกฉันมีหลักฐานนะ
แต่เขาก็ประมาณเหมือนว่าทำอะไรฉันไม่ได้หรอกอะไรประมาณเนี้ย
ไม่กลัวไม่กลัวขนาดวันนั้นนะคะไปนั่งแจ้งความยังส่งข้อความ
เสียงมาให้พี่สาว บอกว่าอะไรนะยกมาทั้งโรงพักเลยกูไม่กลัวหรอกอะไรอย่างเงี้ย
รออยู่หน้าบ้านเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกลับมาเข้าจริงก็คือไม่เจอ เขาไม่อยู่
ล่าสุดนะครับวันนี้ครับทางบ้านเด็กเชียงใหม่และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ได้ลงพื้นที่เพื่อพูดคุยกับตัวเด็กและป้าเพื่อสอบถามถึงข้อเท็จจริงและหาทางช่วยเหลือเด็กนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้คุยกับเด็กด้วยนะเด็กบอกว่ากลัวนะครับแล้วก็ยังบอกอีกนะมันเป็นเรื่องปกติของเขาไปเลยอะ
เขาพูดแบบนี้ เห็นใจนะ โอ้โหน่า มันเป็นปมเลยนะคุณชนะ น่าเห็นความรุนแรงมาตั้งแต่เด็กถูกทำร้าย
ยังบอกอีกนะทุกครั้งที่โดนทำร้ายเนี่ยก็มีแต่ป้านี่แหละที่ช่วยเหลือเขา เนาะ ค่ะ
คือป้าก็บอกเหมือนกันว่าแม้น้องสาวจะทำร้ายร่างกายหลานแบบนี้นะแต่ป้าก็พร้อมจะดูแล
แล้วก็ ฝากบอกไปถึงแม่ของเด็กเหมือนกันว่าแหมตัวเองอะไม่ไม่ไม่รักลูกก็อย่าทำร้ายลูกเถอะแต่ ท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวรอในหน่วยงานลงพื้นที่แล้วน่าจะได้รับการดูแลช่วยเหลือ ค่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชม อืม อืม ครับ
ไม่ไหวแล้วผู้ชายคนนี้มาอารวาส เจ้าหน้าที่เนี่ยเขากำลังปฏิบัติงานในเรื่องของการป้องกัน
โควิดอยู่แต่ว่านุ่มคนนี้โอ้โหสร้างความรำคาญเหลือเกินเหตุการณ์เป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ไม่ว่าหน้าไหนถ้ากูเอาขึ้นมานะเดี๋ยวผมขับรถไปจับผมเลย เอาเนี่ยพี่ลองเนี่ยไปจับผมได้เลย ได้เลย อ่าไปไปรอดักผมเลย เอาไปไปไปรอเดี๋ยวผมกินเหล้าแล้ว อะ
ดูดูดูคุยกับตำรวจ บอกชวนไปกินเหล้าเลยซะอย่างนั้นโอ้เนี่ยพฤติกรรมของนายจักรชัยบินทวิหกอายุห้าสิบสามปีค่ะนี่ก็ชอบดื่มเหล้าเหมือนกันดื่มแล้วก็เมาเอะอะโวยวายใส่ตำรวจ
ตำรวจเจ้าหน้าที่เข้ามาถึงเขาก็ต้องมาควบคุมพฤติกรรมเนี่ยนะคะ
แต่หนุ่มเสื้อแดงคนนี้ก็ไม่ยอมให้ตำรวจจับบอกว่าถ้ากล้าก็จับเลย ครับ
แล้วเดี๋ยวจะขอดื่มเหล้าต่อโอ้โห ทำไมเป็นอย่างนั้น
นายจักรชัยเนี่ย ชาวบ้านเขาบอกว่าสร้างความเดือดร้อนนะทั้งชาวบ้านและพระสงฆ์
จนทำให้เจ้าอาวาสวัดทุ่งนาใหม่ตำบลเขาบางแกรกอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
พร้อมด้วยนางละเมียดทองหลีผู้ใหญ่บ้านและอสมโอ้โหมากันหลายคนอะ

ต้องแจ้งความกับทางตำรวจสพเขาบางแกรกนะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายจักรชัยที่มีพฤติกรรมฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
แล้วก็หมินประมาททางโซเชียลหมินประมาทใครหมินประมาทพระ
เล่าเรื่องไปถึงพระถึงเจ้าด้วยคือพฤติกรรมนายจักรชัยเนี่ยชอบดื่มเหล้าเมา
แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปที่ด่านตรวจโควิดของหมู่บ้าน
พูดจาเอะอะโวยวายต่อว่าเจ้าหน้าที่
แล้วก็ฝ่าฝืนเข้าไปในสถานที่กักตัว
นี่ไปโพสต์ไว้ดูอยากติดคุก

ไม่สนใจคำตักเตือนของเจ้าหน้าที่พฤติกรรมแบบนี้ชาวบ้านทนไม่ไหวพระก็ทนไม่ได้
ใช่ครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเคยไปพูดจาต่อว่าพระที่วัดแล้วนะ
แล้วก็นำข้อความอย่างที่เห็นในภาพอินเสิร์ตของเราเนี่ยนะฮะ
เป็นข้อความที่ด่าพระลงโซเชียล

คือผู้ใหญ่บ้านและพระที่นั่นเขาทนไม่ไหวแล้ว
เลยต้องไปแจ้งความกับทางตำรวจซึ่งทำถูกแล้วนะ
แบบนี้ต้องให้เจ้าหน้าที่รัฐเขาช่วยฮะ ใช้เขาไปยังไงครับผู้ใหญ่ ครับผม เขาไปกินเหล้า เขาไปกินเหล้าแล้ว กลับบ้านลูกบ้านอีกแค่นั้นเนี่ย อืม ก็ไม่มี
บ้างตามคลิปอัดคลิปไว้ อืมอืม ค่ะแล้วก็ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ

แล้วก็มายังจะมากินเหล้าอีกแล้ว
คุณผู้ชมครับมีอีกเรื่องที่น่าสนใจ
นายศักดาสัชชาผู้ใหญ่หมู่
บอกนะครับว่าเนี่ย
นายจักรชัยเนี่ยชอบดื่มสุราเมาแล้วก็เออะโวยวาย

เคยมีประวัติต้องคดีพยายามฆ่าเมื่อประมาณปี สองพันห้า
แล้วสารตัดสินแล้วก็ได้ทำการพักเรื่องโทษกลับมาอยู่ที่บ้าน
ซึ่งตัวเขาเองผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่เป็นคนเซ็น
แล้วก็เป็นการเซ็นรับรองให้เพราะคิดว่าเขาจะกลับมาเป็นคนดีได้
ค่ะโอ้แต่พฤติกรรมเหมือนเดิมเลย
เจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำทั้งเจ้าอาวาสผู้ใหญ่บ้านและอสมนะคะ
จากนั้นเนี่ยก็จะเรียกตัวนายจักรชัยมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าหากว่ามีความผิดจริงก็เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป นะ
เรื่องของเมาแล้วอารวาสเนี่ยมีกันเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อย่าไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอลจะดีกว่า
อีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของความเชื่อกันหน่อย
เวลาเขาไปศักยงศักยันต์เขาก็มีความเชื่อว่าโอ้โหอยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่เรื่องแบบนี้บางทีเราก็ต้องดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ

คุณผู้ชมครับอาจารย์ที่เขาศักยันต์อยู่เนี่ยเขาชื่อว่าอาจารย์เปียวธรรมเสือสมิง
เขาว่ากันว่าเป็นการทำการทดลองเป็นการตรวจสอบว่าไอ้ที่ศักดิ์ไปที่ทำไปเนี่ย
มันอยู่ยงคงกระพันจริงเปล่าคุณชิสา เขาเชื่อไงว่าสักแล้วเนี่ยฟันแทงไม่เข้าอะนะ
แต่คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะไม่ควรจะทำตามเพราะหากพลาดมานี่เจ็บเลยนะคะ
เออทีนี้กรณีที่เพจแม่ทัพลิงตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวที่ฟันไม่เข้าอะมีดมีดอะคมไหม
เออทางเพจก็พูดทำนองว่าแบบอืมไม่มันยังไงล่ะคมหรือเปล่าไม่น่าจะคมด้วยซ้ำ
นะคะทางเพจก็แนะนำว่าอย่างนี้แน่จริงเอามีดคัตเตอร์กรีดไปเลย
เห็นมาหลายอาจารย์แล้วแบบนี้สุดท้ายโอ้โหเสียเวลาหมอเย็บแผล
มันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไป ครับทีมข่าวของเราตรวจสอบทางเฟซบุ๊ก
ต้นฉบับเลยแล้วกัน ของอาจารย์เปียวธรรมเสือสมิงก็พบว่า
ลักษณะของที่เนี่ยมันเป็นสำนักศักยันต์โดยเฟซบุ๊กนะฮะ
ก็ระบุอีกว่ามีอีกหลายคลิปนะที่อาจารย์ศักยันต์คนนี้ตอกไม่พระลงขาของลูกศิษย์
เพื่อทดสอบความขลังของยันที่ศักดิ์ลงไปซึ่งก็พบว่าไม่มีใครเกิดบาดแผลแม้แต่นิดเดียว
แต่ก็อย่างที่คุณชิสาเล่าให้ฟังว่าทางเพจแม่ทัพลิงอินร่างทรงเนี่ย
เขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าเอ๊ะมันมีดมันแหลมจริงหรือเปล่า อ๋อคมไหม
อาจารย์เปี๋วบอกว่าการศักยันต์และการลงหน้าทองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการแก้นะ
แก้จากร้ายให้กลายเป็นดีแก้จากความจนให้ร่ำรวยสมใจปรารถนาอะไรแบบนั้นนะฮะ
ซึ่งทางเพจแม่ทัพลิงเนี่ยนำคลิปนี้มาโพสต์เพื่อเตือนสติ
หากใครคิดจะไปทรงไปศักดิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลอะไรอะไรก็ตามแต่เนี่ยต้องต้องศึกษาให้ดีอะ
คือเรื่องพวกนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโอ้ยเห็นแล้วก็หวาดเสียวนะ
ต่อให้คิดว่ามีดมันไม่คมก็ตามอะมันตอกลงไปแต่ละทีดังปักปักปักอะ
นะก็อันตรายนะคุณก็มีความเสี่ยงนะคะ
เรื่องนี้ก็ดูเอาไว้ละกันนะคุณผู้ชมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อะ ศักยันต์ฟันแทงไม่เข้าก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชม
แต่ว่าความเป็นจริงคือเราก็ต้องอยู่ในกฎอยู่ในกติกาแต่ถ้าหากมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลหลายคนก็ต้องออกมาแสดงออก
อย่างเช่นเรื่องของการรวมกลุ่มทำกิจกรรมของกลุ่มคาร์มอบสิบสิงหาคมเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยก็มีความคืบหน้านะคะ
โดยผู้สื่อข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์อยู่ในพื้นที่แล้วไปดูบรรยากาศสดในขณะนี้กับเธอค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะคุณชิสาคุณชนะค่ะ ตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ก็ก่อติดบรรยากาศอยู่กับกลุ่มคาร์มอบของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมค่ะ
หลังจากที่ได้ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะคะที่หน้าบริษัทชิโนไทยค่ะ
เคลื่อนขบวนออกจากหน้าบริษัทชิโนไทยนะคะโดยแก่นำบนรถเครื่องขยายเสียงค่ะ
ได้ประกาศแจ้งให้มวลชนนะคะไปจุดหมายที่สองก็คือ
ที่บ้านของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผานะคะซึ่งก็วิ่งมาตามถนนเพชรบุรี
เข้ามาทางถนนพระรามพระรามเก้าค่ะแต่ว่าก็มีการแจ้งเปลี่ยนทิศทางนะคะ
มีการกลับรถนะคะตรงหน้าก่อนถึงบิ๊กซีบิ๊กซีตรงเส้นพระรามเก้าอะค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยขบวนอยู่ตรงแยก ที่จะมุ่งหน้าตรงถนนประชาสงเคราะห์นะคะ
ซึ่งก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะว่าทางกลุ่ม ขบวนคาร์มอบวันนี้ค่ะ
จุดหมายเนี่ยจะมุ่งตรงไปที่ไหนเพราะว่าเส้นทางที่
ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนเส้นทางหน้าตรงนี้ค่ะก็จะจะเห็นได้ว่าก็จะมุ่งหน้า
เพื่อที่จะไปตรงสามเหลี่ยมดินแดงแล้วจุดต่อไปก็จะเป็นบ้านของนายกรัฐมนตรีค่ะ
ส่วนบรรยากาศนะคะอย่างที่เราเห็นบรรยากาศสดณตอนนี้นะคะ
บนถนนพระรามเก้า ก็มีขบวนคาร์ม็อบค่ะ หลายคันเลยนะคะ
ขับตามกันมาค่ะซึ่งแถวเนี่ยบอกเลยว่ายาวเหยียดมากเลยค่ะ
คุณชิสาคุณชนะค่ะขบวนคาร์มอบทุกรถทุกคันเนี่ยค่ะ
ก็มีการอ่ายกมือสามนิ้วเพื่อที่จะเป็นการอ่า
แสดงถึงสัญลักษณ์นะคะบางคนก็มีป้ายข้อความค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยบอกเลยว่าก็ยังเกาะติดบรรยากาศอยู่กับขบวนคาร์ม็อบ
วันที่สิบสิงหานี้นะคะซึ่งก็ต้องติดตามดูนะคะว่าจุดหมายที่จะไปแท้จริงแล้วเนี่ยค่ะ
ในการประกาศจุดที่สองเนี่ยค่ะของทางกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
จะเคลื่อนขบวนไปจุดไหนเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ไม่มีการแจ้งเส้นทางเลยนะคะ
ว่า จะมีการไปแต่ละจุดจุดไหนบ้างค่ะมีการแจ้งเพียงว่าการเคลื่อนขบวนคาร์ม็อบวันนี้นะคะ
จะเคลื่อนโดยใช้เส้นทางหลักแล้วก็จะไปบ้านของบุคคลสำคัญในรัฐบาลห้าคนค่ะ
นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
นายอนุทินชาญวีรกูลแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ย
ก็ยังติดตามอยู่นะคะถ้าหากว่ามีความคืบหน้านะคะทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ก็จะรายงานบรรยากาศอัปเดตเข้าไปให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันได้ติดตามกันค่ะ
คุณชิสาคุณชนะคะ ครับ ขอบคุณคุณสิริวัลด้วยนะครับ
หลักตอนนี้นี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศที่ถนนพระรามเก้าก่อน
ไปที่ตรงไหนแต่ลักษณะเนี่ยการไปเนี่ยอาจจะไปที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดง
ค่ะแล้วก็ไปบ้านของบุคคลสำคัญต่างด้วย
เดี๋ยวรอติดตามเพราะว่าเรื่องนี้ก็คงยังมีข้อมูลอีกหลายฝ่ายหลายด้านที่ต้องติดตามกันด้วยนะคะครับ
เอาล่ะความคืบหน้าทั้งหมดก็เดี๋ยวติดตามต่อในข่าวเย็นรวมถึงไทยรัฐนิวโชว์ด้วย
แต่เรื่องราวของคู่กัดสะบัดข่าวยังไม่หมดนะคุณผู้ชมค่ะ
อยากจะให้รอดูหน่อยพ่อบ้านใจกล้าแม้อยากจะขโมยเงินภรรยามันไม่ง่ายนะคะ
แต่จะขโมยได้หรือไม่อย่างไรช่วงหน้ากลับมาตามต่อแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาค่ะช่วงนี้จะพูดถึงพ่อบ้านใจกล้าหน่อย

เพราะบ้านใจกล้าเนี่ยก็ต้องกล้าหารในการไปหาภรรยา

เออจะขอยังไงหรือจะขโมยได้ไหมเอาไปดูบ้านนี้กันหน่อยค่ะ
จะไม่ทนละให้เงินใช้วันละยี่สิบใครจะไปทนได้

ถ้าเอาไปคืนนี้ก็นอนนอกห้อง

แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอ
ฉันก็พอจะเข้าใจนะชีวิตพ่อบ้านใจกล้า
แต่ดิฉันในฐานะภรรยาบอกแล้วว่าให้เท่าไหร่ก็ต้องใช้เท่านั้นบริหารให้มันได้

ก็ให้ไปแล้วไม่ได้ต้องบริหารเอาเอง

โอ้ยวันละยี่สิบเหรอ
เออเอาเพราะยังไงอยู่บ้านด้วยกันกินข้าวด้วยกันอยู่มันต้องไม่ต้องเสียอะไรภรรยาเขาบริหารให้เรียบร้อยแล้ว
นะ เงินเงินทองเป็นของหายาก
ถ้าลำบากก็ต้องขอเมีย
คุณผู้ชมวันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพของเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน

เราอาจจะไปเจอเจ้าตัวนี้แล้วอึ้งก็ได้ค่ะ

ข่าวเย็นไทยรัฐพี่เบิร์ตพี่กระเต็นรออยู่

สวัสดีค่ะ
เลยครับ